ตำรวจกำแพงเพชรคุมตัวสองผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืน
ปืนลูกซองเนี่ยรัวยิงยิงจริงไม่ได้รัวยิงคือนัดเดียว
เป็นปืนลูกซองพอนัดเดียวมันไปเป็นพวงแบบนี้
ยิงไนเติ้ลเสียชีวิตที่หน้าอบตลานดอกไม้นะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้จับตัวคนร้ายได้ต่างกรรมต่างวาระต่างพิกัด
พอจับได้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปไปมาเนี่ย
เจอรุมประชาธรรมร้อนแรงห้ามแทบไม่อยู่ฮะ
มีรักษาเนอะลูกกูตายแล้ว

เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกกูมันหนีไหม
แม่ของเติ้ลคนตายนะแม่ของเติ้ลเดือดก่อนเลยฮะ

ไม่มีการอโหสิกรรมสิ่งเดียวที่จะทำได้คือ

สองคนร้ายยิงเติ้ลยิงลูกของแม่ตาย
สิ่งเดียวที่จะทำได้ตอนนี้ไม่ต้องขอขมา

พอแม่ตะโกนแบบนี้เพื่อนของเติ้ลเนี่ยมันมีอารมณ์ร่วมอยู่แล้วไง
รีบบุกเข้าไปจะรุมประชาธรรม
สองคนร้ายที่ก่อเหตุยิงเติ้ลเสียชีวิตนะครับ

หม่อมพรดรบริรัฐอายุสิบเก้าปี
อายุยี่สิบปีใช้ปืนลูกซองตัดพันท้าย
ปืนลูกซองยิงเติ้ลเสียชีวิตที่

เติ้ลมาเสียชีวิตที่หน้าอบตลานดอกไม้

หม่อมบอกงี้ว่าเพิ่งรู้จักเติ้ลได้หนึ่งสัปดาห์เอง
ติดต่อคือซื้อยาบ้า หนึ่งพันสองร้อย บาท ยี่สิบ เมตร
จ่ายเงินไปโอนเงินไปแต่เติ้ลไม่ยอมเอายามาให้
ผ่านไปแล้วเอาเลยออกอุบายเอาใหม่
เติ้ลงั้นขอเพิ่มอีกยี่สิบเม็ดแล้วกัน
รวมกับ ยี่สิบ เมตรเดิมเป็น สี่สิบ เมตร นัดกันนะฮะ
พอนัดกันเนี่ยบอกไม่มีเงินแล้วนะรอบนี้
ขอเอายามาก่อนเดี๋ยวจะเอายาไปขายแล้วจะเอาเงินมาให้
แต่จะเอาปืนมาจำนำไว้จะเอาปืนลูกซองมาจำนำไว้
หม่อมกับนิกพูดแบบนี้เติ้ลก็ย่ามใจก็เลยไม่แน่ใจ
พอเติ้ลมาถึงเนี่ยประหนึ่งว่านัดกันสี่สิบเมตร
แต่เติ้ลเอามาให้จริง สิบเม็ดฮะอันนี้คือหม่อมพูดนะ
พอเอามาให้จริงสิบเมตรคราวนี้บันดาลโทษะกันทั้งคู่เลยฮะ
ฝั่งหม่อมกับฝั่งนิกเนี่ยก็เลยใช้อาวุธปืนยิงเติ้ล
บาดเจ็บคือเติ้ลเห็นท่าไม่ดีแล้วพอให้ยาไปสิบเม็ดเนี่ยไอ้คู่นี้มันเริ่มมีความโกรธแล้วพอโกรธแล้วเนี่ยเติ้ลรีบบิดมอเตอร์ไซค์หันหลังหนีโดนตุ้มเข้าไปหนึ่งทียิงเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเสียชีวิตที่หน้าอบตลานดอกไม้เหตุการณ์นี้บอกว่าเติ้ลเนี่ย
เป็นคนหักหลังเขาก่อนนี่คือการหักหลังเรื่องของยาเสพติด
หม่อมกับนิกพูดไว้แบบนี้ฟังเสียงฮะ ค่ะ
ผมก็ถามบอกไหนยาของกู มันก็บอกว่าเนี่ยกูเอามาให้แค่สิบเมตร แต่พอแต่ที่นัดกันอะคือว่านัดสี่สิบเมตร ต้องเอามาให้ครบสี่สิบเมตรครับแต่พอบอกว่า
มาสิบเมตรผมกำลังลงรถผมจะไปลงไปต่อย ผมกำลังจะลงไปต่อยแต่ว่ามันเห็นว่าผมกำลังจะลงไปต่อยปุ๊บ
มันหนีต้องตกใจด้วยเหรอก็เป็นคำอ้าง
อันนี้ต้องพูดว่าคนตายพูดไม่ได้
ฝั่งนี้พูดฝั่งเดียว ไม่สามารถชี้แจงได้เลย
แต่เหตุการณ์นี้ยิงคนตายไปแล้วเติ้ลตายไปแล้วนะครับ
ที่สุดตำรวจขยายผลก่อนจะมาเหตุการณ์นี้
ก็ขยายผลไปจับหม่อมจับหม่อมได้ที่กำแพงเพชร
แอบอยู่ที่กระท่อมกลางนา
ส่วนนิกเนี่ยหนีไกลหนีไปที่อ่างทองก็ตามจับตัวได้

ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิด
เกี่ยวกับอาวุธปืนการใช้อาวุธปืนนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการ ลุมประชาทัณฑ์ที่เดือดมากทีเดียว นะคะ